แบงค์สุพนัท หลังๆทุกคนก็บอกแหม่ มีดีแต่หล่อหรือเปล่า
หลังในสภาแกฟาดนะ วันนี้เวลาที่ไปถึงไปไหนในแบงค์ฟาดจริงๆนะ
คือแบบว่าฟาดแต่ละทีเนี่ยอะมีเสียงไหมเนี่ย
ที่หลายคนบอกว่ามีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์
เพราะเคยเป็นรัฐบาลมาก่อน แต่พอฟังแถลงนโยบายแล้ว
ผมรู้สึกผิดหวังและเสียดายโอกาสแทนพี่น้องประชาชน
เพราะผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับในนโยบายชุดนี้
โดยเฉพาะด้านสาธารณสุขที่ทั้งกว้าง กลวง ไม่ ชัดเจน ไม่มีเป้าหมายครับอุ้ย
สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากคือการแก้ไขระบบสาธารณสุข
ลดภาระบุคลากรปลดล็อกสิทธิ์และสวัส
คือเอาง่าย ไม่ธรรมดาเป็นสอสอของก้าวไกลที่ไม่ธรรมดา
ที่มาฟาดฟาดฟาดฟาดข้างนั้นหมอเก่งวายโยนะฮะ
ปรากฏว่าวันนี้ส่องทรัพย์สินของสุพนัทมีชัยนันท์สสกรุงเทพมหานคร

อายุสามสิบกว่า อ่อนกว่าอ่อนไปสิบสิบปีฮะ อ่อนกว่าคุณหลายปี
ปรากฏวันนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามดูอายุน้องสิเท่าไหร่พี่ไม่แน่ใจ
อายุ นะครับเขาเปิดเผยทรัพย์สินเนี่ยสรุปแล้วเป็นสออันนี้คือบ้านเขาค่ะ
บ้าน เธอไปดูในหนังสือฮัลโหลหนังสือฮัลโหลอะเขาเปิดครอบครัวเขาอะ โอ้
แล้วเขาเนี่ยอยู่ดีเขามาสมัครเองนะ
คนโตเนี่ยเรียนจบที่เรียนเรียนจบมาปุ๊บไปเปิดคลินิก
คลินิกเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมคลินิกทำหน้าน่ะแอนตี้เอจิ้ง
ปรากฏว่าคนที่สองก็คือตัวเขาคนที่สามทำอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่อังกฤษ
เป็นธุรกิจตัวเขาไม่ได้ธุรกิจครอบครัวด้วยนะพี่น้องทำกันอะ

ส่วนคนเล็กเนี่ยสาวกรี๊ดกันเยอะสุด
ใช่ไหมคนเล็กเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นแบบเป็นสี่จตุรเทพไง
ไปดูในฮัลโหลไปเปิดเข้าไปดูในฮัลโหลเขามีสัมภาษณ์
แต่ก่อนที่เขาเป็นนักการวันดีคืนดีมีการเลือกตั้ง
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บน้องก็เลยมีการไปช่วยพี่หาเสียง

นี่เขาเห็นตอนนั้นเขาประกาศหาผู้ช่วยใช่ป่ะ
คณะทำงานเขาได้ยังคะที่แบบร่อนใบสมัครกันยิ่งใหญ่มาก
ถูก ปรากฏวันนี้เขาเป็นสอสอกรุงเทพมหานครเขตเก้าพักเก้าไกล
ขอแจ้งก่อนนะฮะ สถานะ วันนี้ฉันถามจากปากมาแล้ว
โคตรโสดฮะ โคตรโสด โอ้โคตรโสด
ถ้าโสดได้ยังโสดแบบมีคนคุยหรือเปล่า โคตรโสด
อ๋อคุณไปถามมาแล้วยืนยันนะ แล้วเขาบอกเขาโคตรโสดนะฮะ
ขณะเดียวกันเขาแจ้งทรัพย์สินเนี่ยรวมแล้วตอนนี้
น่าจะเป็นสอสอเด็กน้อยที่แบบมีทรัพย์สิน
สี่ร้อยเจ็ดแสน อือหือ เดี๋ยวเอาใหม่ อืมเอาใหม่ สี่ร้อยล้าน เจ็ดแสน
บาทห้าสิบหกสตางค์ โอ้ โห
เขามีหนี้สินเขามีหนี้สินเขามีสี่ร้อยกว่าล้านใช่ไหม

บาทนะฮะเขาก็แบบว่าแบ่งกันเป็นมี
สมุดบัญชียี่สิบสี่ล้านเขามีเงินลงทุนเกี่ยวกับบิตคอยน์
มูลค่าสามแสนกว่าบาทที่ดินของเขาเยอะนะฮะ
มีที่สระบุรีปฐุมธานีพระนครศรีธุยาม
เฉพาะที่ดินรวมมูลค่าร้อยกว่าล้าน
มีบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวในลอนดอน

งนะบอกเลยบ้านเดี่ยวเนี่ย
บ้านเดี่ยวอพาร์ทเมนต์เนี่ยเข้าใจได้แต่บ้านเดี่ยวนี่คือ

เขารวยขนาดนี้เขาอุดมการณ์แม่น้อง

พี่น้องเขาร่วมมือกันดีมากนะ

เดี๋ยวนะใครคือคนไหนคนไหนคือพี่คนโตนะ

คลินิกแบบว่าพวกแอนตี้เอจจิ้งทั้งหลาย

ทำอสังหาก็คือคนที่หล่อ

ตีโปโลกับเจ้าชายวิลเลี่ยมบ้าง

เขาเป็นคนไทยที่ได้แบบงานอะไรนะที่คิงชาวได้ วัน ขึ้นครองราชเขาเรียกว่าไง ขึ้นอ่าขึ้นครอง

เธอ ก็ได้รับเชิญ

เจ้าชายของบลูไนที่หล่อน่ะอ่า

ปังเนอะ
เขาเป็นเพื่อนกันเธอ ทรัพย์สิน ยังไม่หมดแม่ทรัพย์สินไม่หมด ยังอีกเหรอ
เขาเนี่ยสัญญาขายหุ้นสี่รายการสี่สิบเจ็ดล้านบาทรายการทรัพย์สินอื่น
มีมูลค่าเก้าสิบเจ็ดล้านบาทเสื้อผ้าแบรนด์เนมชุดสูตรสองร้อย
ชุดสูตรสองร้อยสิบเก้ารายการกางเกงสี่สิบหกรายการ
เน็กไทยเจ็ดสิบแปดเส้น รองเท้าหกสิบสาม เออเอาสิอะ
รวมสามสิบรายการเพราะฉะนั้นสุพนัทมีชัยอนันต์
ทายาทตระกูลมีชัยอนันต์แล้วก็เป็นหลานของนายวิชาญ
ของประธานสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยเนี่ย
นายสุพนัทเข้าสู่การเลือกตั้งเป็นสสกรุงเทพมหานครเขตเก้าพรรคก้าวไกล
ได้รับคะแนนเลือกตั้งตอนนั้นสูงที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับ
คะแนนสูงสุดเป็นประวัติการ
ว้าว อะต้อง ติดตามกัน ต่อไป ฟังเสียงเขาหน่อยไหมมี
เสียง ต้องติดตามเขาต่อไป เป็นปีแรกใช่ไหม แต่รอ ตอน
หลายหลายคนสมัครเป็นลูกสะพ้ายเขาแต่เขาบอกว่าเขาขอ
คือคนที่แบบมันมีอุดมการ passion มี passion ทำงาน อยากจะทำงานเต็มที่
อย่าลืมนะเวลาฉันจะถามแบงค์เวลาแกอภิปรายในสภา
เขาเป็นคนทำเองหมดนะเขาไม่ได้มี ผู้ช่วย เขาเป็นคนที่ทำข้อมูลอะไรเองหมดเลยนะ แสดงเป็นคนเก่งเนาะ
ทุกครั้ง ว่าก็เป็นการนักการเมืองรุ่นใหม่ ทั้งนั้นพรรคก้าวไกลก็จะให้ทุกคนทำทำข้อมูลอภิปรายเอง
ก็ต้องติดตามเพราะว่านี่เป็นปีแรกใช่ไหมคะสสปีแรก
สมัยแรก สมัยแรกอ่าใช่สมัยแรก
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา